แต่ว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะที่เป็นประเด็นดราม่าเพราะว่าเขาเป็นคนงานเทปูน
มีเอกสารแล้วนะแต่กลับกลายเป็นว่า
ทำไมตำรวจถึงฉีกเอกสารทิ้งเป็นชิ้นเล็กเลย
แล้วก็จับพนักงานเทปูนทั้งหมดเข้าห้องขังอยู่ที่สมุทรปราการ
เนี่ยเขาถ่ายคลิปนะคะเพื่อที่จะขอความเป็นธรรม
แล้วก็มีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียด้วย
แล้วก็คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก็บอกโอ้โห
คนงานเทปูนอยู่ก็ถูกจับไม่รู้อิโนอิเน่
ทั้งที่มีเอกสารแสดงให้ตำรวจได้เห็นกันแล้ว
คนงานร้องไห้กันระงมเลย
ทำให้คนในโลกโซเชียลเขาเห็นใจคนงานมาก
แล้วเนี่ยคนงานยังเนื้อตัวมอมแมมอยู่เลยค่ะ
คุณผู้ชมเพิ่งเสร็จจากการเทปูนแต่ต้องมาอยู่ในห้องขังแล้ว

เอาเอกสารมาให้ตำรวจ
รถตำรวจก็ฉีกทิ้งถังขยะ
แล้วบอกว่าลูกน้องไม่มีเอกสารแล้วก็จับเข้าคุก
ว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน

เรามีเอกสารถูกต้องแต่ดูสภาพ
คนที่เขาจับเข้าคุกเพื่อที่จะเอาผลงาน
เท้าก็พองทำงานหนักใส่ปูน

โอ้โหเนี่ยสิบห้าคนอยู่ในสภาพแบบนี้กันหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนกลางคืนค่ะ
ประมาณห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเมษายนที่ผ่านมา
อยากขอความชัดเจนในโพสต์นี้ก็เขียนค่อนข้างยาวนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าพนักงานบริษัทถูกจับติดคุกตอนห้าทุ่ม
ข้อหาก็คือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินทั้ง
ทั้งที่ทางเราหมายถึงทางบริษัทเนี่ยนะ
ได้ทำเอกสารจากต้นสังกัดว่าได้รับการอนุญาตขอทำงานล่วงเวลา
แล้วก็จะต้องเดินทางกลับที่พักช่วงเคอร์ฟิลล์แล้ว
แต่พอเมื่อคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ย
พนักงาน สิบห้า คนที่เขาเป็นแรงงานต้องเทปูนเทคอนกรีตเนี่ย

กว่าจะแล้วเสร็จมันก็เลยล่วงเข้าสู่เวลาเคอร์ฟิลล์กลับดึก
แล้วก็บอกคุณตำรวจช่วยดูหน่อยใช้ได้ไหม
ตำรวจก็ยืนยันว่าใช้ได้ใช้ได้
แต่ว่าตามที่ทางคนให้ข้อมูลเขาพูดเรื่องนี้ออกมาว่าให้ตำรวจดูเนี่ย

ใช่คือเขาไม่ได้บอกยศไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกตำแหน่ง
ไม่ได้บอกว่าสังกัดไหนแต่เหมือนว่าไปปรึกษาทางตำรวจนะ
ว่าเอกสารพวกนี้จริงมันใช้ได้ไหมคะคุณตำรวจ
แล้วตำรวจก็บอกว่าใช้ได้แต่วันที่เกิดเหตุจริงเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอกสารนี้ไม่สมบูรณ์แล้วก็ฉีกลงถังขยะ
นี่คือเขาไปเก็บจากถังขยะแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปเลยนะคะ
ทีนี้คนโพสต์เขาก็เลยถามว่าความสมบูรณ์ความถูกต้องชัดเจน
เราจะหาได้จากที่ไหนคะเพราะว่าเราต้องเดินทางผ่านตรงนี้ทุกวัน
รู้อยู่แล้วว่ามีการตั้งด่านถ้าเราไม่ได้รับการยืนยัน
เอกสารเราใช้ได้จะมีใครหน้าไหนกล้าขับรถไปช่วงเคอร์ฟิลล
เพื่อให้โดนจับสงสาร สงสาร คน เทปูนทั้งสิบห้าคนมากดูสิ เรามีเอกสารถูก ต้อง
เนื้อตัวมอมแมมเปื้อนปูนเต็มไปหมด
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนั่งร้องไห้ระงมอยู่ในห้องขัง
แล้วกว่าจะปล่อยตัวนะอันนี้คือเขาโดนจับยี่สิบตอนห้าทุ่ม
ปล่อยตัววันรุ่งขึ้นประมาณสิบโมงเช้าค่ะ
ทีมข่าวของเรารู้เรื่องนี้จากโลกโซเชียล

เพราะว่าพื้นที่มันเกิดที่สมุทรปราการนะ
ก็ไปพูดคุยกับหัวหน้าคนงานที่ถูกจับไปคุมขังอยู่หนึ่งคืนนะฮะ
ก็คือนางสาวมาลัยมูลกระโทกอายุห้าสิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าทั้งสิบห้าคนเป็นคนงานของบริษัทรับเหมา
การก่อสร้างรถไฟสายสีเหลืองทำงานเทคอนกรีตและขัดมัน
ซึ่งในวันที่ถูกจับเป็นเพราะวันนั้นหน้างานมีปัญหา
จึงทำให้งานล่าช้าจนต้องทำงานล่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
แต่เธอก็มั่นใจนะว่าคงไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่าในฐานะหัวหน้างานเองหัวหน้าทีมเอง
เธอก็บอกว่าเธอมีเอกสารที่ทางบริษัทใหญ่ออกให้
เอาไปใช้ยืนยันที่ด่านได้เลย
แต่สุดท้ายพอไปยืนยันที่ด่านไม่ผ่านฮะก็โดนจับ
แปลกใจก็คือตอนที่ตำรวจเรียกทุกคนลงจากรถ
ก็บอกให้คนงานเซ็นเอกสารแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเอกสารอะไร

กลายเป็นว่าทุกคน เซ็นที่เซ็นไปนั้นเป็นการเซ็นยอมรับผิด
แล้วก็ต้องไปนอนในห้องขังแถมยังฉีกเอกสารทิ้งทั้งหมด
อันนี้เขาบอกตำรวจฉีกเอกสารที่เธอแสดงให้ไปเนี่ย
ทั้งหมดเลยโดยให้เหตุผลว่าเอกสารมันไม่สมบูรณ์

และเมื่อวานนี้คนงานโดยเฉพาะหัวหน้าคนงาน
ก็นำโฉนดที่ดินของนายจ้างมูลค่า แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
ไปใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันตัวคนงานทั้งสิบห้าคน
ออกมาในช่วงเช้าสิบโมงเช้านี่แหละฮะ
ก่อนจะไปเขียนคำร้องที่สำนักงานอายการแขวงจังหวัดสมุทรประการ
ซึ่งทางศาลบอกว่าเรื่องจะตีกลับไปที่สพบางแก้วอีกที
เพื่อสอบสวนอีกรอบและจะพิจารณาอีกครั้ง
ว่าจะส่งฟ้องหรือไม่ที่ต้องตีกลับไปที่สพบางแก้ว
เพราะเป็นพื้นที่เจ้าของคดีนะครับ

เอกสารที่ถูกฉีกตอนนักข่าวเราไปเจอเนี่ยนะ
หัวหน้าคนงานก็ยังยื่นให้กับนักข่าวเราดูอยู่เลย
คือหัวหน้าคนงานพยายามจะเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เก็บไว้ว่ามันถูกฉีกจริงถูกทิ้งไว้ในถังขยะของโรงพักนี่แหละ
เออแต่ทีนี้ค่ะล่าสุดเนี่ย
เราก็ไปสอบถามจากผู้กำกับสพบางแก้ว
คือพันธุ์ตำรวจเอกประสาทพรศรีสุโขนะคะ
ซึ่งท่านผู้กำกับก็บอกว่าตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
ปรากฏว่าเอกสารที่บอกว่าตำรวจฉีกทิ้งลงถังขยะนั้นน่ะ

ไงนักข่าวก็เลยถามมันไม่สมบูรณ์ยังไงคะ
คือผู้กำกับบอกว่ามันยังไม่มีลายเซ็นอนุมัติ
ของประหลัดอำเภอคุณผู้ ชมฟัง ตรงนี้นะอ๋อก็ คือ

ใช่คือเอกสารนี้ออกจากบริษัทของผู้รับเหมาก็จริง
แต่ไม่มีลายเซ็นของประหลัดอำเภอ
แล้วทีนี้กรณีที่บอกว่าอ้าว คือผู้กำกับคะ
แต่ว่าคนงานเนี่ยเขาบอกนะว่ามีตำรวจอะบอกว่าเอกสารเนี่ยมันใช้ได้
ทีนี้ผู้กำกับบอกว่าอันนี้ผมไม่รู้จริง
ว่าทางฝั่งคนงานเนี่ยเขาไปคุยกับตำรวจที่ว่าคือตำรวจคนไหน
ตามหลักแล้วอันนี้ผู้กำกับอธิบายให้ฟังนะคะ
การเดินทางช่วงเคอร์ฟิลล์เอกสารขออนุญาต
จะต้องได้รับการพิจารณาจากฝ่ายอำเภอ
ตำรวจมีหน้าที่คือทำตามกฎหมาย
อันนี้ผมก็ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้น
ฝ่ายอำเภอจะเป็นผู้อนุมัติเซ็นลงมา

ส่วนตำรวจก็แค่ขอดูเอกสารถ้าถูกต้องก็ปล่อยผ่าน

แล้วที่ตำรวจฉีกเอกสารทิ้งแล้วจับคนงานคืออะไรคะ

คือตามเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ที่จับกลุ่มคนงานทั้งหมด
เขาเอาคนงานทั้งหมดไปคุมตัวไว้ในห้องขังแล้ว
แล้วเรื่องฉีกเนี่ยมันเกิดหลังจากนั้น
เพราะว่าเอกสารนั้นถูกวางไว้ที่โต๊ะสิบเวร
แล้วมันก็มีช่วงของการผลัดเปลี่ยนเวรกัน
ประกอบกับเอกสารไม่ถูกต้อง
ตำรวจก็ต้องทำลายเอกสารทิ้งซะ
เพราะว่าถ้าเอกสารยังอยู่ครบสมบูรณ์เนี่ย
เดี๋ยวจะมีใครเอาไปแอบอ้างเอาไปใช้อีกหรือเปล่า
ก็จำเป็นต้องฉีกทำลายทิ้งนะฮะ

ดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็ยังงงก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี

เดี๋ยวผมจะเรียกผู้หญิงคนที่เขาโพสต์คลิป
เดี๋ยวมาคุยกันก่อนมาชี้แจงกันก่อน

จะได้อธิบายให้เข้าใจตรงกัน ครับ
เรื่องของการฉีกเอกสารเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

เพราะว่าทางพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย

ถ้าเกิดไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีการกระทำความผิดจริง
จะดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาดไม่มีละเว้น

แต่เรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งฝ่ายตำรวจและฝ่ายของคนงานด้วย
ก็ต้องเอาเอกสารมาดูนะว่าตกลงมันไม่ครบไม่สมบูรณ์
ไม่ถูกต้องยังไงบ้างแล้วก็จะทำยังไง
ให้เอกสารเหล่านี้สมบูรณ์จนกระทั่งคนงาน
สามารถทำงานได้ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ได้นะฮะ
แปลว่าหลังจากนี้คือนอกจากมีเอกสารรับรองจากบริษัท

ใช่ต้องมีลายเซ็นอนุมัตินะ ยื่นแนบคู่กัน